ท่านผู้ชมครับวันนี้มีช็อตฮือฮาในแวดวงการเมืองเกิดขึ้นอีกแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะ แต่ย้อนความไปนิดเดียวอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ผ่านมา
จำได้ไหมฮะวันเสาร์ลงมติเนี่ยคือพรรคพลังประชารัฐ
ใช่ค่ะ นายกกับรัฐมนตรีรวมสิบเอ็ดคน
แต่มีหกสสจังหวัดสมุทรปราการของพรรคพลังประชารัฐ สวนมติพรรค โหวตไม่ไว้ ใช่
ใจพลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดารัฐมนตรีมหาดไทยกับคุณสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน
คนก็มองว่าเอ๊ะอย่างนี้จะมีปัญหาในพรรคพลังประชารัฐไหมเนี่ย
ให้เป็นเหตุบังเอิญเหลือเกินวันนี้หัวหน้าพักพลังประชารัฐ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายมนตรีซึ่งดูแลเรื่องน้ำ
วันนี้ไปตรวจสอบไปตรวจเช็คเรื่องแผนระบายน้ำในพื้นที่สมุทรปราการ

เดี๋ยวน้ำจะมาแล้วนี่ฮะ ลงจากรถมาสอสอสมุทรปราการเนี่ยไปรอต้อนรับ
คุณกรุงศรีวิไล หนึ่งในหกสสสมุทรปราการดูนี่ฮะ
ไม่ได้รับธรรมดานะคุณเขียนมาสอน ถึงขั้นก้มกราบเท้ากันเลยนะ

นี่ฮะ บิ๊กป้อมบอกลุกลุกลุกอู้ไม่ไหวหรอกแหมไม่ต้องกราบหรอกแก่พอๆกันนี่แหละ
บิ๊กป้อมนี่อายุเจ็ดสิบเจ็ดคุณกรุงนี่อายุเจ็ดสิบหกเอาดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
นี่ฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ช็อตนี้เนี่ยวันนี้แวดวงการเมืองที่พูดถึงกันเยอะมาก

ว่ามันจะอะไรกันขนาดนี้เนี่ย หลังจากนั้นพลเอกประวิตรกับสสกลุ่มปากน้ำ

สสสมุทรปราการของพรรคพลังประชารัฐ ก็ได้ปิดห้องพูดคุยเคลียร์ใจกัน
บิ๊กป้อมในฐานะหัวหน้าพักพลังประชารัฐบอกว่าเนี่ยกลุ่มสสกลุ่มปากน้ำนี่เขาก็มาขอโทษ
นะส่วนเรื่องการโหวตแหกมติพักก็ให้เป็นเรื่องของกรรมการบริหารพักพิจารณาต่อไปก็แล้วกัน
แต่ก็โปรยยาหอมเอาไว้บอกแม่สมุทรปราการนี่ได้สอสอมาถึงหกคนนะของพรรคพลังประชารัฐ
สงสัยต้องมีตำแหน่งรัฐมนตรีอ่า นี่เหลือกี่เดือนจะปรับครมกันหรือเปล่า
มันมีอีกเรื่องหนึ่งนะฮะไลน์หลุดเกี่ยวกับเรื่องการ แจกงงแจกเงินแจกกล้วยอะนี่นะฮะ
แล้วมีคนบอกนี่เขาไป จ่ายเงินกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อนะ
เรื่องมันก็เลยโยงมาถึงบิ๊กป้อมคือทางพักเล็กเนี่ยเขาออกมาชี้แจงบอกว่า
เป็นการยืมยืมเงินพักใหญ่เพื่อไปใช้ในการลงพื้นที่หาเสียง
ค่ะแล้วบอกเป็นเรื่องเก่าตั้งแต่นู่นปีหกสาม ใช่ แต่มันมีหลุดมาอีกลายหนึ่งบอกเพิ่งจ่ายกันปีหกสี่
เขาบอกยืมไปลงพื้นที่ตั้งใจว่าจะคืนแต่ยังคืนไม่ทัน ค่ะ
วันนี้นักข่าวถามบิ๊กป้อมบิ๊กป้อมบอกโอ้มีปัญหาหรอก
มันก็เหมือนกับเรื่องการยงยืมนาฬิกาอะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่คุณพิเชษบอกว่าไปรับเงินในป่ารอยต่อเนี่ย เอ้ยมัน มันไปรับรับกับใครผมจะรู้ไหม รับไหมรับกับใคร
ไม่เจอผมผมเจอก็เจอในเรื่องของการทำงานเท่านั้นเอง
แต่ปปชก็รับสอบเรื่องนี้ด้วย ปปชรับสอบ อะไรนะ
เอารับไปเลย ก็รับไปเลยก็เหมือนผมนาฬิกาผมก็รับไปเลย
ก็เรื่องจริงเป็นไงก็ว่าไปนะผมไม่กลัวหรอก
ก็เดี๋ยวรอดูปปชตรวจสอบต่อไปกันแล้วกันนะฮะ
ใช่ค่ะคือจริงนักข่าวก็ถามคุณกรุงด้วยนะคะ
ทำไมโหวตสวนมติพักทำไมไม่ไว้วางใจพลเอกอนุพงศ์

มองว่าใครเหมาะคุณกรุงบอกว่าพลเอกประวิทย์เหมาะ

รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเงี้ยเหรอ